เรื่องผัวเมียคือผัวเมียทะเลาะกันแต่เวลาทะเลาะกันแล้วพอมีอาวุธในมือมัน น่ากลัวมากนะ นี่ไง
คุยกันไปเมื่อตอนเปิดรายการนะคะคุณผู้ชมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือฝั่งผัวถือมีดจะเรียกมีดหรือดาบเนี่ยยาวเท่านี้ยาวเหลือเกินอะ
แล้วตอน นั้นน่ะ ทะเลาะกันกับเมียไงแม่ผัวดึงจะห้ามลูกชายตัวเองแหละ โอ้ โหเสียบชึกเขานี่ เออ
ปามีดไปอะลูกอะไป จึกเข้าตรงเนี้ยทะลุเลยอะค่ะโอ้โห ล่าการของเธอเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้โฮ เออ
เหตุการณ์นี้นะกู้ภัยตอนไปถึงกู้ภัยก็ตกใจเหมือนกันค่ะ
กู้ภัยบัวขาวกุชินารายที่กาลสินคือเขาเอาภาพนี้มาโพสต์ก่อน
แฮชแท็กเหตุทำร้ายร่างกายสามีใช้อาวุธมีดแทงภรรยา
แล้วฟังดีนะไม่ได้เดินชึกเข้าไปแทงนะคะ

คนเจ็บเนี่ยอายุสักประมาณสี่สิบห้าก็ยังรู้สึกตัวดีนะคะ
โดนอาวุธมีดแทงเข้าที่ใต้ราวนมซ้ายทะลุด้านหลัง
โอ้ยมันหวาดเสียวเหลือเกินเห็นภาพ
แล้วก็ถามทางแม่ผัวหน่อยค่ะ
แม่ของผู้ก่อเหตุนางภัยบูลวงมณีค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อลูกฉันกับสะพ้ายน่ะทะเลาะกัน
แล้วลูกฉันน่ะนะเขาก็ถือมีดาบน่ะ

ฉันเห็นไงฉันก็กลัวว่าลูกฉันมันทำจริง
ฉันก็ไปดึงแขนยายายา

แต่ทีนี้ลูกฉันเนี่ยคงโกรธแหละที่ฉันดึงแขน
ลูกก็เอาไอ้มือข้างที่ถือมีดดาบอยู่เนี่ย

แล้วก็ชึบไปใส่ใต้ราวนมลูกสะพ้ายแบบนี้ค่ะ

ลูกสะพ้ายกรีดร้องเจ็บปวดสิ

พอตามจะไปอะไรจะไปดึงมีดออกพี่เบิร์ต

พอมาดูก็รีบแจ้งกู้ภัยให้พามาส่งโรงพยาบาล

ลูกฉันติดยาชอบดื่มเหล้า

ไอ้ที่ทำรอบนี้ก็คงจะอารมณ์ชั่ววูบนั่นแหละ

เห็นมีดปักคาอยู่แบบนี้ค่ะ

หน้ามืดแล้วตัวซีดแล้วเสียเลือดไปเยอะไง

ไม่ใช่เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะนั่นน่ะนี่

ทีนี้ก็เลยรีบพาตัวส่งโรงพยาบาล
คือต้องไปทั้งมีดคาอยู่แบบนั้นแหละ ใช่ใช่
เพื่อให้หมอผ่าตัดแล้วก็เอามีดออก

เขาบอกอาการปลอดภัยแล้วโอ้ทีนี้เอาเรื่องผัวสิ
เลิกกันแน่เลยใช่ไหมหรือยังไง
เมียไม่ติดใจเอาความผัว
โอ้โหขนาดปักเสียบเข้าไปขนาดนี้

แล้วเราก็พยายามถามว่าเอายังไงชีวิตคู่หลังจากนี้ต่อไป
ทั้งสองคนบอกว่ายังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์คือ
ก็ให้รักษาตัวให้หายดีก่อนนะคะ
ก็ จะอยู่กันต่อก็จากนี้ก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ